ต่อเนื่องไปอีกข่าวนะครับที่สุพรรณบุรีนะครับ
โจรเมืองสุพรรณบุรีไม่ปานีผีนะครับ
ไปทุบเจดีแล้วเอาโกรธที่ทองเหลืองนะฮะ

แล้วก็เททิ้งเกลือนหมดเลยครับผม

ชาวบ้านระแวกวัดใหม่สิทธาวาส
หางตลาดนะครับตำบลยุ้งทลายอำเภออูทองจังหวัดสุพรรณบุรี
มาตรวจดูเจดีบรรจุกระดูกญาติพี่น้องในป่าช้าหลังวัดนะครับ
หลังจากที่มีคนร้ายมาแอบทุบเจดี
ขโมยโกรธทองเหลืองและเงินภายในช่องบรรจุกระดูก
เสียหายไปทั้งหมด หกสิบ หลังครับ
นางสาวขยื่นยอดตลาดได้มาดูเจดีบรรจุอัดของพ่อที่ถูกทุบ
บอกว่าโกรธทองเหลืองของพ่อยังอยู่
แต่เงินที่ใส่ไว้ใต้โกรธตามความเชื่อให้พ่อนำไปใช้ในพบภูมิหน้านั้น

โชคดีที่คนร้ายไม่นำกระดูกพ่อของเธอมาทิ้งให้เป็นที่สะเทือนใจแบบเจดีหลังอื่นนะครับ
ด้านพระธิการทวีวัฒน์รัตนวันโนเจ้าวาดวัดก็บอกว่า
เคยได้ยินเรื่องการขโมยโกรธทองเหลือง

แถมยังนำกระดูกมาเททิ้งให้เป็นที่หดหูใจอีกด้วย
คาดว่าคนร้ายจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นที่ติดยาที่มามั่วสุมกัน

ตอนนี้ยังไม่ได้แจ้งความกับตำรวจแต่อย่างใด
ขอวอนคนร้ายให้เลิกพฤติกรรมทำลายทรัพย์สินสิ่งเคารพของชาวบ้านแบบนี้ครับ
โห ไม่น่าทำนะครับ